คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คู่รักกันบ้างดีกว่านะคะ
คู่นี้บอกเลยว่ามุ้งมิ้งมากเลยนะคุณผู้ชม
คือคบกันไม่ถึงปีหรอกแต่ว่าเราเห็นช็อตน่ารัก

ล่าสุดเนี่ยมาออกงานคู่กันอีกแล้ว
แหมงานคู่ทั้งทีบรรยากาศคุณผู้ชมดูซะก่อน
มันโรแมนติกไหมคะ
ลงเรือหลูค่ะร่องแม่น้ำเจ้าพญาไปเลยดูสิคะความหวานมุ้งมิ้งของคู่นี้
มันเห็นแล้วมันยิ้มตามคู่นี้จริงนะดูรู้สึกว่าเอ๊ะคลั่งรักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
บอยปกรณ์เขาเป็นสายเกลียนใช่ไหม
ชอบป่วนชอบกวนชอบแกงได้ทุกคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก

แต่เมื่อสาวเฟย์ต้องพาหนุ่มบอยไปเจอกับคุณแม่ของตัวเอง
งานนี้ค่ะมีคนสองบุคลิกเกิดขึ้นด้วย
จากหนุ่มเกลียนเนี่ยพอกลายมาเป็นเจอคุณแม่
มาเป็นสายแบ๊วไปเลยนะคะ
เป็นคนพูดเพราะเป็นคนยิ้มเก่ง
มีอาการแบบเกร็งบ้างในบางที
ทำไมมันเสียอาการขนาดนั้นจ๊ะฮะหนุ่มบอยอะไปฟังเสียงจ้ะ
อยู่กับคุณแม่ก็ มือก็คือจะอย่างนี้ตลอดเวลา ครับครับครับอะไร ใช่ก็
ครับครับกับคุณแม่ครับแต่ก็มีมีคุยเล่นบ้าง
อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าไปโบ๊ะบ๊ะก็จะไปโบ๊ะบ๊ะกับน้องสาวเขามากกว่า
เกรงไหมคะกับคุณแม่ ไม่ไม่

เราก็แบบเหมือนกับสำรวมมากขึ้นกว่าปกติ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเราจะเล่นมุกอะไรยังไงก็เล่นบ้าง

กับคุณแม่ความจริงคุณแม่ก็ใจดีคุณแม่น่ารัก

เพราะว่าพี่บอยเขาก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วก็เวลาเจอคุณแม่เขาก็แบบน่ารักตลอด
แล้วก็จะเห็นแบบมีการแบบดูแลรับส่งอะไรแบบนี้ แหมคุณบอยเนี่ยก็ดูจริงจังกับความรักครั้งนี้มากเลยนะแหมเข้าทางผู้ใหญ่ด้วยอะถูกต้องแล้วคุณบอยเป็น กำลังใจให้ด้วยเนาะ ใช่ ค่ะ